รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เฮ้ย

ทุกคนไม่มีใครสนใจฉันเลยอะ

จะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามแล้วไม่กินข้าวกินปลากันเหรอเนี่ย
ผมเตรียมให้ตั้งแต่เก้าโมงแล้วเจ๊ไม่ไปกินน่ะ

ใส่กระทงไว้วางไว้ทางสามแพร่งอะ

เหรอ แบบนู้นก็อร่อยนะ เหรอเดี๋ยวดูให้ แต่ว่าอันนี้ไม่ดีดเลยอะ อันนี้นะ
เอาแบบกลมกล่อมเอาแบบดีดๆอันนี้เชฟซื้อมาจากปากซอย
เออใครเขาชงไว้ให้แล้วดี

ทำไมอะ แรกๆใจสั่นหลังๆเดี๋ยวก็ตาสว่างเจ๊
เฉียบ อุ้ยนี่
เดี๋ยวนะนอกจากกาแฟเลิศแล้วเขาก็มีจานรองของเขาอย่างนี้มาเลยนะ
เจ๊ชอบเจ๊ เจ๊ลมดีแล้ว ต่อไป

กาแฟมันดีอยู่แล้วแต่เจ๊อยากกินของคาวๆ
ขาว อาหารคาว เฮ้ย เจ๊บ้าหรือเปล่าไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอา น่ารำคาญอะ เออ นี่อย่ามารำคาญนะเฮ้ยเจ๊คิดไอเดียออกแล้ว อะไรกัน
เจ๊คิดว่าร้านเราเนี่ยนอกจากมีของที่มันหยิบฉวยซื้อได้ง่ายแล้ว
เจ๊ว่าเราควรทำอาหารตามสั่งขาย

อะ ใช่และอีกอย่างพวกผมเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิงทำกับข้าวไม่ได้หรอก เออ เออ อย่าดราม่านะ
เจ๊ทำไมไม่เอาของที่มันทำง่ายๆมาขายอะ
อะไรอะ ไอ้ของที่มันเวฟได้อะ
เฮ้ย จะชวนขายอาหารตามสั่ง
อยู่ดีๆจะมาชวนขายมอเตอร์ไซค์อะไร
ไม่ใช่ฮอนด้าเวฟ บ้า เออ เอา
หมายถึงว่าของกินที่มันใส่ไมโครเวฟง่ายๆ
อย่างเช่น ขนมจีบ ซาลาเปา ฮะเก๋าอะไร เฮ้ย เฮ้ย
ก็เวลาไปยืนใกล้เขาแล้วเจ๊เขินว่ามันจีบเจ

แต่ว่าพระเก่าเจ๊ไม่กล้ามาขายหรอก

ลูกค้าร้านเรานี่นะสังเกตมาหลายคนแล้วมาแต่ละคนนะ
ฉลาดใช้ฉลาดซื้อส่วนใหญ่เนี่ยมาก็ต้องมาซื้อของที่แบบราคาต้องถูกและของต้องดี
เจ็ดดากอนถามเลยนะเบิร์ดเมนูที่จะมาขายในร้านเนี่ยเมนูไหนราคาถูกสุด
ก็นั่นน่ะดิ เออ แล้วติ่มซำของเจดดากอนเออเมนูไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าอาหารแช่แข็งเจ็ดดากอนสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ฮะเก๋าไส้กุ้ง สิบแปด กรัม สิบสอง ชิ้นต่อแพ็ค
ขนมจีบหยกไส้หมู สิบหก กรัม สิบห้า ชิ้นต่อแพ็ค สาม หมูพันสาหร่าย สิบห้า กรัม สิบห้า ชิ้นต่อแพ็ค กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบ
พร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอ
ภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกา
บชอบผู้หญิงอยู่คนนึงอะดิพี่ บ้านเขารวยมากพี่ กว่าจะเจอหน้าเขาพี่ สองวันกว่าจะได้เจอ
เอาทำไมให้สองวันถึงได้เจอเพราะอะไรอะ ฮะ เขาใหญ่ขับรถไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วน้อง บ้านเขาใหญ่ บ้านเขาใหญ่ เออ

ถูกต้อง แต่ผมไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับ
ของน้านี่เขาเรียกว่าซ่อมพรวนดิน

ตัดไว้ก่อนตัดแล้วเดินผ่านไปเลย

แล้วอุปกรณ์ทำสวนอันไหนมันถูกสุดอะพี่
เอา เออนั่นน่ะสิ
และอุปกรณ์ทำสวน สามแบบนี้แบบไหนราคา

แต่ที่สำคัญนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของทรายค่ะ

อุปกรณ์พรวนดินทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดไหนบอกพี่
สิ

จอบคราดเหรอตอบเลยเหรอ
ว่ามันน่าจะใช้งานได้น้อยสุด

ขอกนี้นะด้ามไม้ด้วยตอบเลยใช่ไหม
งั้นพี่จะเฉลยที่ อันนี้เลยค่ะ
ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาท
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า

โดดเลยอะโดดเลยพี่นุ้ย

เอาล่ะงั้นต้องมาอยู่ที่คราดพลาสติกด้ามยาวตรงนี้ฮะ

ราคาต้องแพงกว่าเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะทราย

และจอบคราดเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้สะสมแล้ว สองพัน บาท

ไปต่อค่ะ
น่ารักมากค่ะถามแกล้งว่าหยุดเลยไหมบอกไปต่อค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะคุณซาย
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

เอาล่ะอุ้ยชอบกินทั้งสามแบบเลย
อันแรกนี่พี่บอลคะหนึ่งกิโลกรัม
นี่คือสะเดาหนึ่งกิโลกรัมฮะราคา ไม่แพงฮะ ค่ะ

มะระ จีน สอง ลูก ราคาถูกที่สุด นี่ ธรรมชาติมาก ค่ะ ของผ
นี่คือใบอุจจาระโลหะ
เอ้ย อะไร ฮะ อะไร ฮะ ขี้ อุจจาระก็คือ

เฮ้ย

อุจจาระโลหะหรือว่าใบขี้เหล็กนะฮะ
นิยมไปแกงกันนี่หนึ่งกิโลกรัมครับผมครับ ผม

คุณทรายอันนี้คือผักที่มีรสขมทั้งสามชนิดนะคะ

คำถามข้อที่สองมูลค่า สี่พัน บาท
ผักรสขมทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะทราย
มา ขอบคุณ ทั้งสามท่านด้วยค่ะขอบคุณครับ
เข้าไปกินมะละจีนข้างในเลยค่ะ

อยู่กับกาแฟก็เป็นของขมเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นของขมทั้งสามอย่างมันทำอะไรคุณไม่ได้หรอก
คุณอย่าอมภูมิคุณตอบมาเถอะ ว่าอะไรถูกสุด นี่ คุณ คุยกับผมดีกว่าเขากำลังวิเคราะห์อยู่ อะไรที่มันขมๆนี่กินเป็นยาหมดแล้วครับ หวานเป็นลมเห็นไหม ค่ะ
ผมก็เป็นคนพาหวานไปส่งโรงบาล
เป็นลมขมเป็นแมวแล้ว คุณจะตอบว่าผักที่มีรสขม อันไหนราคาถูกสุด เป็นยา หนูเลือกสองเพราะว่า ตอบ แล้วนี่ตอบแล้วมะระจีนสองลูกคิดว่าถูกสุด เพราะว่า
หาง่ายสุดค่ะ หาง่ายสุดเอาล่ะแล้วเป๊กจะเฉลยที่
ใบขี้เหล็ก หนึ่งกิโลกรัมพร้อมดอกเรืองรองอยู่ตรงนี้
เป็นดอกและใบตามฤดูกาลหนึ่งกิโลกรัม

และเป๊กจะเฉลยที่มะละจีนสองลูกที่คุณสายเลือกตรงนี้ค่ะ

เป็นเรื่องแล้ว ห้าสิบ

ทีนี้เหลือที่สะเดาหนึ่งกิโลกรัมที่คุณทรายไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าห้าสิบค่ะคุณซาย

และสะเดาหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่

มะละจีนเป็นผักรสขมที่มีราคาถูกที่สุด

หนูมั่วแต่หนูมั่วได้ดีมากเลยนะ

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะซาย
ให้เลือกมาเลย
คิดจะพักคิดถึงภาระ

เป็นคำถามข้อที่สามของทรายค่ะ
คนที่เดินดูวุ่นวายมากเลยนะฮะ

ทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

เดี๋ยวให้ ทรายชิม แกะได้ได้เลย เอาเลยหนูเอากันไหนก็ได้แกะชิมได้

อ่ากินก็ไม่ต้องกิน
ดูเฉยๆจับเฉย อะ

ของหนูเป็นอะไร ถั่วแดง แต่ข้างนอกเป็นเขียวๆลองหักดูดิปึ๊บ ข้างใน เป็นถั่วแดงค่ะ เป็นเวเฟอร์ถั่วแดงไม่มีอะไร

ตกต่างกันไป อืม อืม เอาล่ะ

หนูว่า บอล
คิดว่าคิดแคทไบท์ที่เป็นบอลข้างในเนี่ยนะ

งั้นพี่จะเฉลยที่สายเลือก
คิดแคทไบท์ชาเขียวสอดไส้เวเฟอร์ขนาด สามสิบ กรัม

เราตั้งต้นมาที่ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณทรายไม่ได้เลือก
เวเฟอร์คิดแคทรสชาเขียว สอดไส้ถั่วแดง สามสิบห้า กรัม
ที่บอกได้เลยว่าอร่อยมาก
ราคาต้องแพงกว่า ยี่สิบเก้า บาทค่ะ

ชีวิตทรายยังไม่ตุบยังไม่ดิ่ง

ต้องรอดูที่เฉลยอันนี้ค่ะ
เวเฟอร์คิดแคทรสชาเขียว สามสิบห้า กรัม

อันนี้ก็ต้องแพงกว่า ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
และราคาอยู่ที่
สามสิบห้าเก่งมาก

เป็นคิดแคทที่ราคาถูกที่สุด
ตอนนี้สะสมไปแล้วจ้า
พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยยังไม่หยุด
ยังไม่หย่อนหรอกมั่นใจก็เลยยังไม่ถาม
ข้อต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าข้อต่อไปนี้นะคะ
กินคิดแคทแล้วทำไมกลายเป็นคนสุพรรณไปได้
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกสุดและของที่จะมาให้เลือก

นะ น้าเคยมีความรักป่ะ

นอกจากรักเมียแล้วก็ไม่รักใครแล้ว

ไม่รักแล้วไปออกค่าห้องไงเขาทำไมอะ
สงสารเด็กมัน พ่อแม่เขาตาย

พี่นี่มันใจบุญสุนทานจริงๆนะ
เออปล่อยให้เมียไปเก็บขวดพลาสติกเพื่อหาเงินมาเช่าห้องให้เด็กอยู่ อ้าวฮีโร
เบิร์ตเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแบบนี้นักคอมไม่ปลอดภัยซะแล้วแต่ที่ปลอดภัยคือคำถามข้อต่อไปของคุณทรายจะเป็นอะไรช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อ